ก่อนจะเป็นที่มาของหมายจับเมื่อวานนี้
ก่อนจะเปิดปฏิบัติการฟ้าสางบ้านกกอก

บอกตำรวจท่านรู้นานแล้วรู้จากไหน

ในการประกอบข้อมูลข่าวสารเข้าด้วยกันฮะ
ย้อนไปดูคือตอนนั้นเครื่องจับเท็จสองฝั่งสองบ้าน

เมื่อช่วงต้นปี แปด มกราคมที่ผ่านมา
ตอนนั้นก็นอกจากจะมีคนที่มาจากสองบ้านแล้วนะฮะ
ก็จะมีนักจิตวิทยานักวิทยาศาสตร์
มาร่วมตรวจสอบเรื่องรายละเอียดเรื่องนี้ด้วย

ป้าแตนเนี่ยสอบกับเครื่องจับเท็จเนี่ยสี่ชั่วโมง
ลุงพลครึ่งวันครึ่งวันคืออะไรหกชั่วโมงกว่านะครับ
จากนั้นมาฝากฝั่งบ้านของน้องชมพู่พี่สดิ้งอะ
สดิ้งพี่น้องชมพู่ก็เข้าเครื่องจับเท็จด้วยนะฮะ
โดยมีเจ้าหน้าที่เข้าคอยประกบด้วย
พี่สดิ้งก็อีกหนึ่งชั่วโมง
คุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่ก็เหมือนกัน
คนละสามชั่วโมงเต็มๆแต่เจ้าหน้าที่ตำรวจบอกว่าการตรวจสอบ
ตรวจสอบอะไรบ้างพอเข้าเครื่องจับเท็จเนี่ยมันไม่ใช่มาดูแค่หัวใจเรา
มันดูหลายอย่างมันจะมีอุปกรณ์ในการเชื่อมโยง
ตรวจวัดการเต้นของชีพจร
ความดันโลหิตการขยายตัวของปอดกระบวนการหายใจ

สมมุติถ้าคุณนัทพงศ์ไปไปเที่ยวมานะไปเที่ยวมาแล้วคุณเข้าเครื่องจับเท็จ

อาการเดียวกันทางเจ้าหน้าที่ท่านก็บอกว่าอ๋อเนี่ยตรวจสอบเจอแบบนี้ตั้งแต่คราวที่แล้ว
ตั้งแต่เดือนมกราคมที่ผ่านมาแล้วนะครับ
จากนั้นมาก็เป็นอีกส่วนหนึ่งในการประกบในการประกอบเข้ากับข้อมูลหลักฐานด้านอื่น
และงานนี้เนี่ยคนที่ทำคดีที่เป็นเสาหลักคนสำคัญ ก็คือรองผบตรฟังให้ดี
รองผบตรสุวัสด์แจ้งยอดสุข ณตอนนั้น
ณตอนนู้นท่านเป็นรองพบตรเบอร์หนึ่งนะฮะ
และท่านก็ทำหน้าที่มาจนกระทั่งท่านดำรงตำแหน่งเป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
แม้กระทั่งวันที่ท่านรับตำแหน่งในห่วงแรกวันที่สอง
ของการ รับตำแหน่งถูกไหม ใช่ รับตำแหน่งวันที่หนึ่งตุลาวันที่สองแถลงข่าวเรื่องนี้เลย
จริงท่านแถลงข่าวนักข่าวก็คิดว่าท่านจะแถลงเรื่องนี้เป็นเรื่องสาระสำคัญใหญ่

ว่าดำเนินการสอบปากคำคือตำรวจไม่ได้ละเลยนิ่งเฉยมหากราบคดีน้องชมพู่
สอบปากคำคนที่น่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องเกือบพันปาก

และคดีนี้ยืนยันว่าตำรวจจะดำเนินการปิดคดีให้ได้
ตรวจสอบมาตรวจสอบไปอธิบายรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับว่า

พอขยายผลต่อมาเนี่ยก็บอกว่า
เหตุการณ์นี้คนก่อเหตุได้นำน้องชมพู่จากที่บ้านไปในจุดหนึ่งก่อน
ในจุดหนึ่งซึ่งจุดนี้น้องก็กลับเองไม่ได้อยู่แล้ว
และนายคนนี้ก็ออกไปข้างนอกเพื่อให้คนข้างนอกเห็นว่าเขาอยู่ตรงนู้น
เขาไม่ได้อยู่ตรงนี้นะแล้วจากนั้นมานายคนนี้ก็กลับมาพาน้องชมพู่ขึ้นไปภูเหล็กไฟ
แล้วนายคนนี้ก็ค่อยเดินลงมากลับไปทำภารกิจอื่นอีก
จนกระทั่งนายคนนี้กลับมาพาไปเจอศพอีกที
นี่แหละฮะประติดประต่อที่มาที่ไป
จนกระทั่งออกขออนุมัติศาลออกหมายจับด้วยสามข้อกล่าวหารุนแรง
กับนายชัยพลวิพาหรือลุงพลนั่นเอง
แต่ตอนนี้ลุงพลยังหายไปไหนก็ยังไม่มีใครทราบ
ตอนนั้นผมชอบมากนะที่ท่านบอกว่า
ถ้าไม่สบายใจพลั้งมือไปยังไงก็มาคุยกัน